ท่านผู้ชมครับกลับมาช่วงนี้นะครับเราเริ่มต้นด้วยการตามความคืบหน้า
คดีอุกอาจที่เกิดขึ้นที่ฉะเชิงเซานะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นห้าทุ่มกว่าเมื่อคืนนี้ ค่ะ
ตรงจุดตรงนี้นะฮะจะมีร้านซ่อมจักรยานยนต์อยู่ร้านหนึ่งแถวแถวตรงเนี้ย
โสธรตำบลหน้าเมืองอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเศร้า
แล้วหน้าถนนเนี่ยข้างบนเนี่ยจะมีสะพานต่างระดับอยู่
เมื่อคืนนี้มีคนร้ายคนหนึ่งขี่จักรยานยนต์ขึ้นไปบนสะพานต่างระดับ
แล้วยิงใส่ลงมาที่ร้านซ่อมจักรยานยนต์ที่มีกลุ่มวัยรุ่นเนี่ย
เขานั่งกันอยู่สักประมาณเจ็ดคน
กระสุนเนี่ยไปโดนหญิงสาวคนหนึ่งนะครับ
เธอบาดเจ็บสาหัสแล้วไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
ก็ไม่รู้ว่าตั้งใจจะยิงใส่ทั้งกลุ่ม
หรือว่ามุ่งมาที่น้องคนนี้คนเดียวนี่ฮะ
ผู้หญิงคนนี้นะครับชื่อว่าน้องอิ้งนะ
น้องอิ้งหรือว่านางสาวประพาสรอายุสิบแปดปีนะครับ
กระสุนเนี่ยเข้าสีข้างด้านซ้ายอาการสาหัสนะครับ
แล้วไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะครับท่านผู้ชมครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นห้าทุ่มกว่าเมื่อคืนนี้
ที่ถูกกระสุนเนี่ยเข้าไปด้วยเนี่ย
แถวตัวถังฝั่งซ้ายเนี่ยเสียหายนะครับ
แล้วก็มีพวกหัวกระสุนปืนนี่เกลือนร้านเต็มเลยนะครับ
ตรงจุดนี้นะฮะเป็นร้านซ่อมรถจักรยานยนต์
นายชัยธวัฒน์เอี่ยมสิริอายุยี่สิบสี่ปีเป็นคนที่อยู่ในเหตุการณ์
เขาบอกว่าขณะเกิดเหตุเมื่อคืนนี้ห้าทุ่มกว่าตัวเขากับเพื่อน
รวมทั้งน้องอิ้งที่เสียชีวิตด้วยนั่งกันอยู่ที่หน้าร้าน
รวมเจ็ดคนด้วยกันนะครับ แล้วทีนี้ในกลุ่ม
จะมีนายสายันเอี่ยมซิริอายุยี่สิบสี่อีกคนนึงอยู่ด้วย
คือสายันเนี่ยเขาจะเป็นแฟนของอิ้งนะครับนั่งอยู่ที่ม้าหินอ่อน
ตอนนั้นเนี่ยเขาเห็นกันคือมีผู้ชายคนหนึ่งผิวขาวไม่สวมหมวกกันน็อกนะ
ไม่ทราบแผ่นป้ายทะเบียนขี่ขึ้นไปบนสะพานต่างระดับ
ซึ่งมองลงมาข้างล่างเนี่ยจะคือร้านซ่อมจักรยานยนต์ ที่หน้าหอพักตรงนี้
แล้วจอดรถแล้วผู้ชายคนนี้ก็ชักปืนออกมา
แล้วกระหน่ำยิงลงมาที่ร้านกระสุนเนี่ยยิงเข้ามาเนี่ยหกนัด
คือตอนนั้นที่คนที่อยู่ตรงนั้นบอกว่าทุกคนในร้านเนี่ย
เห็นว่าชักปืนแล้วยิงใส่มาเนี่ย วิ่งหลบกันชุลมุนเลยนะฮะ
คนร้ายเนี่ยยิงมาหกนัดแล้วก็ขี่จักรยานยนต์หลบหนีไป
แต่พอสิ้นเสียงปืนเนี่ยมีเสียงน้องอิ้งเนี่ยตะโกนออกมา
บอกถูกยิงถูกยิง ก็เลยรีบพาตัวส่งโรงพยาบาลสุดท้ายไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะฮะ ค่ะ
ผมนั่งอยู่ตรงนี้แล้วมีสองคนที่โดนยิงอยู่ตรงนู้น
แล้วอยู่ดีก็มีมอไซค์จอดอยู่บนสะพานผมก็คิดว่ารถเขาเสียผมก็มองพอมอง
นี่ค่ะ คือทางชัยธวัฒน์เนี่ยเขาบอกว่า
ขอยืนยันว่าเขาไม่เคยมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งหรือว่าวิวาสอะไรกับใครนะ

เหตุจะมาจากเรื่องชู้สาวหรือเปล่าอันนี้เขาคาดนะฮะ
เพราะว่าตัวของผู้ตายก็คือน้องอิ้งเนี่ยปกติแล้ว เขาจะมีแฟนอยู่แล้วก็เพิ่งเลิกกับแฟนไป
ส่วนแฟนคนปัจจุบันก็คือนายสายันที่เมื่อคืนนี้ก็อยู่ในที่เกิดเหตุด้วย
นั่งกันอยู่ที่หน้าร้านเนี่ยปกติเขาจะมาที่ร้านซ่อมจักรยานยนต์ร้านนี้เป็นประจำนะฮะ
ก็ไม่เคยเกิดปัญหาอะไรไม่เคยมีเรื่องอะไร
แล้วนายสายันเพิ่งมาคบหากับน้องอิ้งได้ไม่นานแล้วก็พาน้องอิ้งเนี่ยมานั่งที่ร้านแบบเนี้ย
เพิ่งพามาได้สองวันนะเมื่อวานวันที่สองถูกคนมายิงใส่เลยนะครับ
ตำรวจมาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับทุกผู้ชมครับ แล้วก็ไปตรวจสอบบนสะพานต่างระดับที่อยู่ด้านบนด้วย
ซึ่งถ้าวัดจากระยะทางจะห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณห้าสิบเมตร แต่มันจะเป็นสะพานต่างระดับ
กับทางด้านล่างนะฮะที่เป็นร้านซ่อมจักรยานยนต์
เจอปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามมตกอยู่บนสะพานสี่นัด ซึ่งเดี๋ยวต้องเอาไปตรวจพวก ดี เอ็น เอ นะครับ
เพื่อหารอยนิ้วมือแฝงต่อไป ส่วนชุดสืบสวน ไปตรวจภาพจากกล้องวงจรปิดในจุดต่าง
กำลังไปไล่ดูอยู่นะครับเพราะว่าถ้ามาบนถนนแบบนี้เนี่ยน่าจะพอหาได้อยู่
แต่เบื้องต้นสันนิษฐานว่าปมเหตุน่าจะมาจากเรื่องชู้สาวหรือว่าเรื่องของความหึงหวง
คือความจริงแล้วก็ไม่ได้ดูมีความผิดปกติอะไรนะนี่นะฮะอันนี้เป็นภาพที่น้องเขาถ่ายกับเพื่อนนะ
เมื่อวานนี้ตอนสองทุ่มสี่สิบเก้านาที เหตุการณ์ที่มีการยิงกันแล้วน้องเสียชีวิตเนี่ยประมาณห้าทุ่มกว่า
นาฬิกาสี่สิบเก้านาทีน้องอิ้งโพสต์ภาพที่ถ่ายคู่กับเพื่อนนะครับ
แล้วก็มีข้อความบอกว่าแฟนกี่คนก็ไม่ทนเท่าเพื่อนเรา นี่นะฮะสองชั่วโมงหลังจากนั้น
มีเหตุถูกยิงแล้วก็เสียชีวิต แต่ถ้าย้อนไปก่อนหน้านั้นนะครับ
นาฬิกาสามสิบเจ็ดนาที น้องอิ้งเนี่ยโพสต์ข้อความนะฮะลอลิงทอทหาร
คือเราก็ไม่แน่ใจว่าจะสื่อความหมายว่าอะไร ลอทออย่างนี้นะฮะ
แล้วก็มีอีโมจิหน้ายิ้มนะครับ ย้อนไป สิบเจ็ด ตุลาคมนะฮะเมื่อวาน
ตุลาคมนะครับสิบเจ็ดตุลาคมน้องอิ้งเพิ่งเปลี่ยนภาพโปรไฟล์ แล้ว
โพสต์ข้อความเอาไว้ บอกว่าอยากเป็นคนสำคัญของใครสักคน
นี่ฮะก็ไม่ดูดุมเหมือนกับไม่ได้มีความผิดปกติหรือว่า
ไปมีปัญหาอะไรกับใครยังไง วันนี้คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้ อืมค่ะ
สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุนะครับ เป็นร้านแต่ง
รถจักรยานยนต์อยู่หน้าหอพักนะฮะ ในพื้นที่ถนนสุริโสธร ตำบล
หน้าเมืองอำเภอเมืองจังหวัดยะโสธรจังหวัดชาเชิงเศร้า
คือที่เกิดเหตุเขาก็มาทำความสะอาดพวกคราบเลือดอะไร
แล้วแต่ว่ายังมีร่องรอยของรูกระสุนปืนอยู่นะครับ อยู่แถว
ขอบหน้าต่างของร้านนะครับ วัยรุ่นที่อยู่ในร้านแต่งรถจักรยาน
ยนต์ร้านนี้นะครับ ซึ่งเขาบอกว่าเขาก็เห็นหน้าคนร้ายที่ก่อเหตุ
ได้ชัดเนี่ยบอกว่าปกติแล้วเส้นทางตรงนี้ช่วงดึกไม่ค่อยมีรถ
วิ่ง ทำให้สังเกตเห็นรถของคนร้ายได้เป็นอย่างดีเพราะว่าเห็น
ขึ้นมาบนสะพานปกติรถมันไม่ค่อยขึ้นมากันเป็นจักรยานยนต์
รถรุ่นเดียวกับรถจักรยานยนต์ของตำรวจจราจร ปกติ สายตรวจ
เขาจะขี่รุ่นรุ่นนี้มาอยู่แล้วคนร้ายขี่ขึ้นไปบนสะพานแล้ว
ย้อนกลับลงมา ตอนนั้นเนี่ย ยังหันไปคุยกับพี่ๆนะซึ่งมี
คนหนึ่งก็เป็นแฟนของผู้ตายบอกว่าเอ๊ะเขาจะวนกลับมายิงเราหรือ
สายตรวจจะมาหรือเปล่าแต่อันนี้ไม่ใช่สายตรวจ ค่ะ
เห็นขี่ผ่านมาแล้วขี่วนมาทักกับเพื่อน
เขาจะกลับมายิงเราหรือเปล่าคุยกันเล่น
สุดท้ายไอ้คนนั้นมันจอดรถ แล้วก็ชักปืนมายิงจริงฮะ
แต่ผมสังเกตคนร้ายเพราะว่าเวลาดึกมันจะไม่มีรถวิ่งแล้ว
เพราะผมมองไปตลอดเป็นประจำอยู่แล้ว
แต่ทีนี้เขามองแบบน่าจะมองแบบเอาเรื่องอยู่ครับมอง
ก็มองแล้วก็มองอะรู้ว่าคือใครเอ่อเขา
แล้วตัดสินใจวนย้อนสอนแต่ชิดฝั่งนู้นไม่เห็นตัวครับ
เราจะเห็นแค่ผมเขา ชุดฝั่งนู้นใช่ชุดฝั่งนู้น
ถ้ามองจากนี้มันไม่เห็นเอาไม้เลยก็เลยเห็นว่ายกมือ
ตอนแรกผมก็นึกว่าจะยกมือแบบให้มงให้แบบยังไงด่าอะไรอย่างนี้
แต่คือเป็นปืนยื่นมือมาเรื่อย

เราเห็นลักษณะคนร้ายเห็นหน้าตาไหม เห็นแต่มัน
พี่จะรู้ว่าผอมขาวครับ

รถแบบรถจราจรตำรวจ
นี่ฮะผอมขาวตัวสูงสูง

เราได้คุยกับแฟนนุ่มของ

แฟนนุ่มของน้องอิ้งที่เสียชีวิตนะฮะ

เขาบอกว่าเขาเพิ่งคบหากับน้องอิ้งได้แค่สองวันเท่านั้นเองนะครับ
แล้วก็เพื่อนอีกสี่คนมานั่งที่
ม้าหินอ่อนด้านหน้าร้านซ่อมจักรยานยนต์ตรงนี้ ตัวเขาเนี่ย

จะยืนกันอยู่แถวด้านหน้าร้าน

จักรยานยนต์มาไม่ใส่หน้ากากอนามัยลักษณะชะลอแล้วก็เร่งเครื่อง
ส่งเสียงดังบนสะพานตรงข้ามจุดที่พวกเขานั่งกันอยู่
ตอนนั้นเพื่อนในกลุ่มเนี่ยยังคุยกันว่าเอ๊ะมันจะเร่งเครื่องทำไม

จังหวะนั้นเขาเห็นคนร้ายเนี่ยมองลงมาที่กลุ่มพวกเขา
ระหว่างที่กำลังเคลื่อนเคลื่อนรถอยู่บนสะพาน แล้วคนร้ายเนี่ย
ก็ไปกลับรถแล้วขี่สวนเล่นลงมานะ
แล้วทำลักษณะเหมือนกับยกมือขึ้น ทีแรกยังคิดว่ายกมือทักทาย
แต่จังหวะที่คนร้ายยกมือขึ้นมาเนี่ยมันมีเสียงปืนออกมาด้วย
ลักษณะกระหน่ำยิงใส่มาหลายนัด ซึ่งเขาขอยืนยันนะครับ
ว่าเขาไม่เคยมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกับใครคาดว่ามันคงเป็นเรื่องส่วนตัวนั่นแหละนะ
ที่น้องอิ้งเนี่ยเพิ่งมาคบหากับเขาได้ไม่นาน
คุยไปคุยมาเล่นกันอย่างเงี้ยครับและมีมอไซค์ขี่มา
ไม่มีรถผ่านแล้วมีมอไซคันเดียวขี่มาแล้วก็เบิ้ลอย่างเงี้ยครับ
ฮึดขึ้นไปบนสะพานแล้วพวกน้องผมก็พูดเล่นกันว่า
จะเบิ้ลกันทำไมเนอะอะไรก็ขำกันอย่างนี้ครับ
แล้วเหมือนกับเขาหันมาเห็นว่าพวกผมขำเขาอะไรแบบเนี้ย
เขาก็วนรถจากข้างบนสะพานนะครับ
มาแล้วก็จอดอยู่งั้นแป๊บหนึ่งเหมือนชักปืนนะครับ
แล้วเขาก็ขี่ลงมาแล้วแรกผมคิดว่าเขายกมือเรียก
แต่เขายกมือปุ๊บเสียงปืนดังมาเลยครับ เขามาคนเดียวเราไม่รู้จักหน้า
ไม่รู้จักไม่คุ้นเลยครับ ไม่เคยเห็นเลยครับ เราเคยมีปัญหาอะไร
ไม่มีนะครับไม่มีปัญหากับใครเลยครับอันนี้เขาก็ชี้เป็นสองอย่าง
ขัดแย้งกับชู้สาวอะไรแบบเนี้ยครับแต่ผมก็ไม่รู้จะเชื่อไง
อยากให้จับคนที่ยิงก่อนครับผมจะอยากรู้ว่ายิงเพราะอะไรครับ
คือถ้าฟังจากสายันนี่มันจะมีส่วนตรงเรื่องที่ว่าขี่รถผ่านมาแล้วไปเห็นคนหัวเราะอะไรอย่างนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
หรือว่าถ้าเป็นเรื่องของปมหึงหวงจริงแล้วตอนยิงมาใส่เนี่ยโอ้โห จังหวะความโชคร้ายเนี่ย
มันจะมาโดนน้องอิ้งขนาดนั้นพอดีเลยหรือเปล่า ท่านผู้ชมครับทีนี้พอมันมีปมเรื่องความหึงหวงขึ้นมา
เพราะว่าน้องอิ้งเขาเพิ่งเลิกกับแฟนเก่าแล้วก็มาคบกับสายันนะฮะที่มานั่งตรงนี้นะครับ
ในกลุ่มตรงหน้าร้านเนี่ยนี่ฮะส่วนนี้คือแฟนเก่าของน้องอิ้งนะครับ
คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวของเราได้คุยด้วยนะครับ
ชื่อนายพงศกรคงคาสัยนะ พงศกรเนี่ย บอกว่าผมขอแสดงความบริสุทธิ์ใจหน่อย
ขอเปิดใจผ่านทีมข่าวไทยรัฐทีวีนี่แหละ ผมเนี่ยคบหาอยู่กินกับผู้ตาย
ก็คือนางสาวประพาสรหรือว่าอิ้งเนี่ยมาสองปีนะครับยืนยันว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องนี้เลย
เพราะตอนที่เลิกกันเลิกกันด้วยดีต่างคนก็ต่างแยกย้ายกันไป
ไม่มีปัญหาอะไรต่อกัน ซึ่งจนถึงตอนนี้เนี่ยถ้าถามว่าเลิกกันไปได้นานขนาดไหน
เลิกเกือบปีนึงแล้วนะ คือพงศกรบอกเลิกมาเกือบปีแล้วไม่ใช่เพิ่งเลิก
แล้วเมื่อวานเนี่ย ตัวเขาก็ทำงานอยู่แถวนี้นะก่อนที่จะไปนอนที่บ้านเพื่อนที่เป็นรุ่นพี่
เสร็จงานก็ไปนอนบ้านเพื่อนรุ่นพี่
รูปซ้ายมือคือรูปที่ทาง พงศกรเขาเคยคบกับอิ้งอยู่

คือไม่ใช่ว่าแบบโอ้โหอิ้งเพิ่งเลิกกับเขา
แล้วก็ไปคบกับสายันแล้วมีเหตุหึงหวงไปยิงใส่เนี่ยเขา
บอกไม่ใช่เลยขอแสดงความบริสุทธิ์ใจให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวของ
ข่าว แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวเขาไม่มีเงินจะไปซื้อปืน
ด้วย จะไปหาปืนที่ไหนมาใช้ก่อเหตุ ถ้าเกิดตำรวจสงสัยเขา
ก็พร้อมจะไปให้ปากคำกับตำรวจนะฮะจะให้ไปพรุ่งนี้เลยก็ได้
ตรงนั้นผมไม่คิดยังไงครับเพราะว่าผมไม่ได้เป็นคนทำอีกอย่างก็
ยังไงครับคือผมก็เพิ่งแบบว่ารู้ตอนเช้าอย่างนี้ผมก็ตกใจ
เหมือนกันเพราะอ่านข่าวเห็นเขาลงว่า เกี่ยวกับพวกเรื่องชู้สาวอะไรอย่างเงี้ย
ผมก็เลยแปลกใจก็เลยโทรไปคุยกับแม่

ตอนเลิกกันกับน้องอินเลิกกันดีไหม

ก็แบบว่าต่างคนต่างไปกันไม่ได้อย่างนี้

คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไป

ก็ลักษณะของที่พักเป็นห้องแถวติดกันแบบนี้นะคะ
พ่อของน้องอิ้งพาทีมข่าวไปดูสภาพความเป็นอยู่ในบ้าน

ตัวคุณพ่อน้องอิ้งพี่ชายน้องอิ้งอีกสองคน

เลิกรากันไปแล้วแยกย้ายกันอยู่หลายปีแล้ว
ตอนนี้สิ่งที่เหลือของน้องอิ้งก็มีแค่กระเป๋า
มีแท็บเล็ตของน้องอิ้งเอาไว้ให้ดูต่างหน้า
พ่อบอกว่าก่อนหน้านี้น้องอิ้งเคยมีแฟนคบหากันอยู่ด้วยกันเกือบสองปี
ตอนหลังก็เลิกรากันไปครับน้องอิ้งก็กลับมาอยู่ที่บ้าน
ไม่เคยบอกไม่เคยเล่าสาเหตุที่เลิกกับแฟนเก่าให้ฟัง
พ่อก็ไม่รู้ว่าลูกสาวคบกับผู้ชายคนใหม่นานหรือยัง
แต่ผู้ชายคนนี้ก็เคยมาหาลูกสาวที่บ้านเคยมารับที่หน้าบ้าน
แต่คนที่พ่อสงสัยมากที่สุดคือผู้ชายอีกคนค่ะ
มาหาลูกสาวที่บ้านเหมือนกัน เมื่อ เจ็ดถึงแปด วันก่อน ครับ
ผู้ชายคนนี้รูปร่างผิวดำแดงสูงประมาณร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตร
ขี่รถจักรยานยนต์คันใหญ่
อันนี้คือลักษณะของคนที่พ่อน้องอิ้งสงสัยนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยากให้ตำรวจจับคนร้ายให้ได้
อยากจะรู้ ว่ามันเรื่องอะไรกันเนี่ยถึงมายิงลูกสาวพ่อแบบนี้
ก่อนที่ลูกสาวผมจะไปโดนยิงเนี่ย
มันมีผู้ชายคนหนึ่ง มาหาเขาที่บ้าน
รูปร่างผิวพันธุ์เหมือนผมเนี่ย สูงประมาณร้อยเจ็ดสิบกว่า
ไปผมแบบว่าเหมือนเสยขึ้นไปแบบเนี้ยแล้วเป็น
เส้นผมเนี่ยเป็นหยักผมยาวประมาณสักต้นคอ
มาหาเขาที่บ้านเนี่ยแล้วผมก็ถามผมถามเขาว่าคนนี้ใคร

เพื่อนเขาเป็นแค่เพื่อนไม่มีอะไร
ผมก็ไม่ได้สนใจอะไรมันก็ไม่ว่าอะไร
เขาก็นั่งคุยกันหัวเราะกระซิกสักพักใหญ่
แล้วผู้ชายคนนี้เขาก็กลับไปให้เจ้าหน้าที่
เขาเร่งติดตามคนร้ายให้ผมที
เพราะว่าผมอยากจะรู้ว่าเขามายิงผมยิงลูกสาวผมเรื่องอะไร

เพราะลูกสาวผมไม่ใช่เป็นเด็กเกเลหรือว่าอะไร

คุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาแสดงความคิดเห็นเยอะเลยนะคะ

คุณผู้ชมบอกว่าก็ยังไม่แน่ใจนะว่าคนก่อเหตุยิงไปมั่ว
หรือว่าตั้งใจจะยิงน้อง มันก็ยังตอบไม่ได้ ครับ
คุณแม่ของน้องอิ้งค่ะคุณแม่บอกว่าตอนที่น้องบาดเจ็บอะ
แม่ไม่ทันได้เห็นหน้าหมอออกมาบอกว่าแม่ทำใจเลย
แล้วก็เอาศพไปห้องดับจิตเลยแม่ไม่ทันได้เห็นหน้าลูกสาว
ลูกสาวเป็นคนไม่ค่อยพูดนะคะไม่ค่อยเล่าปัญหาอะไรให้ฟัง
ตอนเลิกกับแฟนเก่าก็ไม่เคยบอกพ่อแม่ส่วนแฟนใหม่แม่ก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นคนยังไง
แต่แอบได้ยินมาว่าเขาค่อนข้างเกเรหรือเปล่าเคยมีปัญหาปัญหาอะไรมาก่อนหน้านี้
แต่แม่ไม่อยากคิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันเป็นเรื่องแฟนเก่าแฟนใหม่
เรื่องของความหึงหวงอะไรเพราะว่าแม่ก็ไม่ฟันทง
แม่ก็ไม่รู้จริงว่าสาเหตุมันคืออะไรกันแน่
น้องเขาบอกไหมว่าได้เลิกกับคนนี้ดีไหม
ไม่พูดไม่อะไรเลยทะเลาะมาหรือเลิกมาอะไรเราก็ไม่รู้อะ
ว่าน้องอยู่อยู่กลับมาอยู่บ้านแล้วไม่กลับไปบ้าน
ก็น้องไม่เคยบอกอะไรน้องจะทะเลาะกับแฟนหรือเป็นอะไรกัน
ก็ไม่เคยบอกพ่อแม่รู้เลยสักอย่าง

จะไม่ยอมพูดให้ตียังไงน้องก็ไม่พูด

ค่ะน้องเป็นอย่างนี้มานานแล้ว

แต่เขาว่าดูว่าแสบหน้าดูเราก็ไม่รู้นะเห็นคนเขาบอกมา
ใจจริงหนูก็ไม่ตั้งสังเกตหนูก็ไม่รู้ไม่แน่ใจค่ะ
อาจจะมายิงพวกเขาหรือเปล่าเคยมีปัญหาทะเลาะกันหรือเปล่า

อาจจะลูกสาวเราชอบคนนี้อีกคนผู้ชายมาชอบ
ลูกสาวไม่ชอบมาชอบคนชื่อมด
อาจจะมีเกิดเหตุการณ์แบบนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้ค่ะ
มีสองสามประเด็นหนูคิดว่าไม่ใช่คนชื่อพงษ์นะ
ใจแบบเป็นแม่นะพูดส่วนตัวนะไม่
ไม่น่าถ้าเขาบอกลักษณะอย่างนี้สูง๑๗๐
ก็อยากบอกตำรวจให้จับคนร้ายให้ได้เร็วที่สุด
อยากจะรู้ว่าคนร้ายคือใครอะไรอย่างนี้

หนูอยากจะให้ตำรวจเขาจับคนร้ายให้ได้เร็วที่สุด
แม้กระทั่งตำรวจเองก็ยังไม่สรุปประเด็นเลยคุณผู้ชม

ว่าเป็นเรื่องของความหึงหวงในส่วนของน้องอิ้งผู้เสียชีวิต
เพื่อนบ้านของน้องอิ้งบอกว่าปกติน้องก็อยู่กับพ่อ
เคยเห็นมีแฟนนุ่มมารับน้องเหมือนกันแต่นานแล้ว
เมื่อวานนี้เห็นน้องอิ้งแต่งตัวสวยเลยค่ะ
เพื่อนบ้านบอกยังแซวอยู่เลยวันนี้แต่งตัวสวยจังจะออกไปไหน
น้องก็ตอบกลับมาว่าจะไปข้างนอกแป๊บนึงเดี๋ยวมา
แต่เมื่อวานนี้เพื่อนบ้านบอกว่ามันก็เหมือนกับเป็นลางสังหรณ์เหมือนกันนะ
พ่อของน้องอิ้งหอบอาหารมาให้น้องอิ้งเยอะเลย
เพื่อนบ้านบอกยังแซวอยู่เลยว่าโอ้โหอาหารเยอะขนาดนี้จะมาเลี้ยงบุฟเฟ่หรือยังไง
ก็ให้น้องได้กินเต็มที่อะไรอย่างนี้
ก็เลยไม่รู้ว่าเป็นการแบบกินอาหารเป็นการสั่งลามื้อสุดท้ายอะไรหรือเปล่า มาอยู่เนี่ยได้ประมาณเหมือนเขาแยกกันเหมือนลุงเขารับน้องมาอยู่ด้วยจะประมาณสักสามสี่เดือนได้ ใช่ที่หนู ประมาณสักสามสี่เดือน
ตกใจไหม แล้วถามว่าตกใจ
ตกใจยายเขาบอกพอดีเมื่อวานยังคุยเล่นกับเขาอยู่ เขาซื้อของมา วันพ่อเขายังหอบ ไก่ย่าง แล้วก็ตำส้ม

บอกอุ้ยวันนี้เลี้ยงโฟเฟ่ลูกเต็มที่เลยเนาะ

เพราะลูกเขาจะเป็นคน ไม่ค่อยคุยกับใครหรอก
ถามจะพูดครั้งนึงอะไรอย่างนี้
แต่พ่อเขาหูไม่ดี
เราก็แซวเขาใช่ไหมว่าแซว
วันนี้วันนี้ซื้อให้พ่อให้ลูกกินเต็มที่เลยนะ
ตาทรงก็แห่แก
แกหอบเลยนะเหมือนกินสั่งลาเนอะ
สำหรับศพของน้องอิ้งตอนนี้อยู่ระหว่างชนะสูตรที่นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
พรุ่งนี้ญาติจะไปรับศพและนำมาประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดประตูน้ำท่าไข่
แล้วก็จะชาปนกิจศพในวันเสาร์ที่จะถึงค่ะ
ส่วนเรื่องทางคดีตอนนี้นะคะคุณผู้ชมตำรวจก็ต้องไปดูภาพจากกล้องวงจรปิด

จุดที่เกิดเหตุมันไม่มีกล้อง
แต่ว่าจุดรอบมันน่าจะมีนะคะ
จุดที่เกิดเหตุเป็นสะพานต่างระดับยกสูง
ทีนี้ก็เลยยากในการตรวจสอบเส้นทางของคนร้าย
แล้วช่วงเวลาเกิดเหตุเป็นกลางคืนด้วย
มันก็มองไม่เห็นตำหนิรูปภัณฑ์สันธารของคนร้าย
หรือว่ารุ่นรถจักรยานยนต์ได้แบบชัดนะคะ

อย่างที่บอกก็คืออาจจะเป็นเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งของกลุ่มวัยรุ่น
คือยิงหลายคนที่อยู่ตรงนั้นอะไรแบบนี้

ตอนนี้สองประเด็นคุณผู้ชมยังไม่รู้ว่าสาเหตุที่แท้จริงคืออะไรนะคะ
โอ้โห คือมายิงหกนัดแล้วก็ไปเลยอืม
ไม่น่าเชื่อยิงจากบนสะพานกระหน่ำยิงลงมา